เลยค่ะเจนค่ะเจนค่ะ
ฉันชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ

เต็มตัวเชื่อสุดใจไปเลยจ้ะเออนะคะ
บอกกับน้องรถเบนว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสไปสักลายมือเรียกทรัพย์เสริมดวงกับอาจารย์ที่เธอนับถือมาเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยตั้งแต่ได้ไปศักดิ์มานะโอ้โหพี่หนูเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริง
มีงานติดต่อเข้ามาเพิ่มมากขึ้นโอ้นะคะทั้งงานจ้างเดี่ยวงานวงที่จ้างครบทั้งสามคนเจนุ่นโบ
รวมถึงเรื่องราวของโชคลาภค่ะที่ไหนว่าดีก็เดินทางไปไหว้ไปมูขอพรแบบแทบทุกที่จริง
ไม่ว่าจะเป็นองค์ท้าเวสุวรรณนะคะหรือว่าจะเป็นนี่แหละที่คำชโนธ
หรือจะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
หลวงพ่อกลวยก็ไปมาแล้วไปทุกที่จริงค่ะที่สำคัญยอมรับเลยว่าดวงเฮงสุดในเรื่องของตัวเลข
เพราะว่าเธอนั้นถูกลอตเตอรี่อยู่ตลอดเวลาคุณพลอยหูผึ่งเลยนะ ไปฟังเสียงค่ะ
ชอบมากไม่ว่าจะเป็นเจหรือโบนุ่นเนี่ยคือชอบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นศักดิ์มือเอ่ย องค์ปู่ท้าเวสสุวรรณเอ่ยไปขอนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากค่ะขอ อะไร
ที่มูได้สามสาวทำหมดในความเชื่อของเราเราคิดว่าเห็นผลอย่างเช่นสักมือมาเนี่ยพี่เองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในการเสี่ยงโชคในการรับงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เพิ่มมากขึ้นอันนี้มือสักได้ประมาณสักหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีนะคะก็มีความรู้สึกว่าสักมาแล้วก็ปังนะในความรู้สึกเราว่าปังแล้วก็เสี่ยงโชคก็ถูกแทบทุกก็อ่าทุกทุกเกือบทุกๆงวดเลย เกือบทุกงวด เน้นตรงนี้
พี่เจนค่ะพี่จะมาขิงพวกเราไม่ได้นะคะแบบนี้ค่ะจะมาถูกทุกงวดงวดหน้าเออมีอะไรอะคะกระซิบบอกบ้างบันเทิงไทยรัฐ จุดธูปจุดเทียนแล้วส่งมาด้วยค่ะรอเลยนะคะ ทำไมคะ ตรงกันข้ามกับชีวิตเรา ของเราก็ไม่ถูกเลยสักงวด